ไม่ใช่แค่มีผู้เสียชีวิตสองคนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพนะคะ
ระหว่างที่คนร้ายมุ่งหน้าไปที่จังหวัดระนอง
ตามเส้นทางที่เขามุ่งหน้าไปเนี่ยก็มีคดีเล็กเกิดขึ้นรายทางเลยทีเดียวนะคะ
อย่างเช่นที่ประจวบคีริขันเนี่ยคนร้ายรายนี้ก็ลงไปเพื่อที่จะเติมน้ำมัน
แล้วก็เอาปืนเนี่ยไปขู่เติมน้ำมันฟรีประกาศตัวด้วยนะคะ
บอกว่าเนี่ยเพิ่งยิงคนตายมานะคะตำรวจสพคลองวานที่อำเภอเมืองประจวบคีริขันธ์
ได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีเหตุคนร้ายจี้ชิงทรัพย์ที่ปั๊มน้ำมันซัสโก
อยู่ริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ซึ่งห่างจากสภ.คลองวานแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
พนักงานปั๊มน้ำมันคุณพานุชาติเนี่ยบอกว่าเขากำลังทำงานมีรถกระบะ ยี่ห้อ
อีซูซูดีแม็กสีขาวนะคะวิ่งเข้ามาที่หัวจ่าย
คนขับเนี่ยสวมเสื้อลายพรางทหารสีเขียวตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายคนนี้นะคะ
คนขับก็เปิดกระจกบอกว่าเติมน้ำมันเต็มถังเขาก็เติมให้ตามปกติ
พอน้ำมันใกล้เต็มถังคนร้ายบอกให้หยุดแล้วเขาก็จะไปเก็บเงิน
ซึ่งเป็นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท คนร้ายก็ทำท่าก้มค้นหาสิ่งของในรถ
แล้วปรากฏว่าหยิบปืนพกสั้นขึ้นมาขู่ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันค่ะ
รวมถึงบอกด้วยว่าเพิ่งก่อเหตุยิงคนตายที่กรุงเทพมา
แล้วก็ท้าทายให้แจ้งตำรวจได้ทันทีโอ้โหพนักงานปั๊มน้ำมันที่เห็นเหตุการณ์หลายคนเนี่ย
วิ่งหนีกระเจิงเลยในตอนนั้นค่ะ
พี่เขาก็หยิบน้ำหยิบอะไรไปแล้วเขาก็ไปเก็บตังค์เขาก็เหมือนแบบคนคนคนคนอะแล้วก็คิดดูพี่เขาว่าพวกหนูเห็นมาฆ่าคนตายเลยนะคะ ตื่นเต้นตื่นตกใจ ค่ะเพราะหนูยืนตรงนี้คนอื่นเขาไปหมดแล้วหนูไปไม่ไม่ได้ไปไหนเลย อืม ตกอืมเพราะคนอื่นคือเด็กปั๊มคนอื่นวิ่งหนีกันหมดแล้ว
ก็เลยแบบตื่นเต้น ทำอะไรไม่ถูกยืนช็อกเลย
ส่วนคนร้ายหลังจากที่เติมน้ำมันเต็มถังแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ขับรถหนีไปบนถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าไปภาคใต้อย่างรวดเร็วนะคะ
พนักงานเนี่ยพอได้สติก็โทรศัพท์แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
ตำรวจได้เชิญผู้จัดการปั๊มและพนักงานมาสอบปากคำ
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานขอสารจังหวัดประจวบคิริคันออกหมายจับนะคะ
ซึ่งก็คือออกหมายจับนายกวินนี่แหละแต่เป็นอีกข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาชิงทรัพย์
โดยใช้ยานพานะและมีอาวุธปืนค่ะเป็นอีกหนึ่งข้อหาค่ะ